เดี๋ยวนี้คนเรามีเรื่องกันง่ายมาก

สติ๊กเกอร์สวัสดีวันจันทร์ไม่ได้นะ
โอ้โหตบกันคาโรงงาน

ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กปราการมุมมืดระบุข้อความเขียนบอกว่า
สาวโรงงานเดือดบุกตบเพื่อนร่วมงานกลางร้านส้มตำ
ถามมึงเป็นปฏิทินเหรอ
เหตุส่งข้อความสวัสดีวันจันทร์อ่อยแฟน

สดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธอะไรก็ว่ากันไป
เออถ้าฟังจากคำโต้เถียงเมื่อสักครู่นี้
มันจะมีความว่าแบบมาอ่อยผัวเขามายุ่งกับผัวเขา

เออคือสาวโรงงานสองคนนี้คนที่ยืนเท้าเอวพูดพูดพูดอยู่
กับอีกคนที่นั่งเท้าคาอยู่เนี่ยนะทะเลาะกัน
ทะเลาะกันอย่างหยาบคายเลยแหละ
คือคนที่ยืนอยู่เนี่ยมาต่อว่าคนที่นั่งว่า

ทำไมชอบส่งสติ๊กเกอร์ไลน์มาให้แฟนฉันทุกวันเลย
สวัสดีวันจันทร์สวัสดีอังคารสวัสดีมันอยู่นั่นน่ะ
เป็นปฏิทินเหรอเอออย่ามายุ่งกับผัวฉันนะ
อารมณ์ประมาณนี้ ซึ่งเพื่อนที่มาด้วยของทั้งคู่
ไม่ช่วยห้ามแต่ช่วยยุ
ผสมลง เออหนุนเก่งเสริมเก่ง
อันนั้นคือเพื่อนตีกันก่อนนะเพื่อนตีกันก่อนนะ
แล้วเจ้าตัวค่อยลุกขึ้นยืนเท้าเอวสุดท้ายก็ตบตีกัน
คว่างปลาอาหารของกินทั้งนั้น
ชาวโซเชียลที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาพูดว่าไงรู้ไหม

มันดูมันดูจัดแจงไปไหม
มันดูเป็นฉากไหมมันเป็นการเล่นกันหรือยังไง
เหมือนดูละครเหมือนท่องบทมาพูด
อีกคนบอกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
อีกคนก็บอกเล่นกันระวังเดี๋ยวมีปัญหาหรอก

แต่หลายคนก็จะบอกว่าอยากเห็นหน้าผู้ชายจังเลยนะ

ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงเนี่ย

เดี๋ยวแฟนเขามาเอาเรื่องนะคุณผู้ชมไม่รู้นะ
แต่แค่สวัสดีวันจันทร์วันอังคารเนี่ยมันมันมีผล

ได้ได้จากได้จากได้จากใคร อะแน่ ก็หลายคน
อย่านะเขาอย่าตบตีเขานะ ไม่ได้ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี